คุณผู้ชมพามาต่อกันที่ข่าวใหญ่กรณีการเสียชีวิตของน้องปอย
หลังจากที่ถูกยิงจนเสียชีวิตครอบครัวก็เศร้าโศกเสียใจ
และตอนนี้ก็ต้องมีความคืบหน้า
และมีการติดตามเรื่องของคดีเรื่องของการจับกลุ่มมือยิงด้วยนะครับ
แห่งหนึ่งในอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำเธอมีใบหน้า
แล้วก็เป็นคนที่ครอบครัวหวังไว้ในอนาคตเหลือเกิน
เพราะว่าเธอทั้งมีความสามารถคุณครูก็ไว้ใจ
เป็นเหมือนนางฟ้าจำแรงในเทศกาลไหมประจำปีของอำเภอนาโพด้วยนะ แต่เกิดเหตุการณ์เธอเสียชีวิตซะก่อนนะครับ เพราะว่าเธอถูกกระสุนของแก๊งวัยรุ่นยิงใส่ขณะที่นั่งซ้อนท้าย

หลังไปเที่ยวงานเทศกาลไหมประจำปีอำเภอนาโพ
กลางดึกวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
ก่อนที่จริงแล้วเธอจะขึ้นประกวดเอง
ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนด้วยซ้ำนะฮะ
จุดเกิดเหตุอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านโคกเมฆ
ตำบลบ้านครูถนนสายบ้านบงหนองสองห้อง
เชื่อมต่ออำเภอนาโพบุรีรำกับอำเภอหนองสองตอนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
โดยน้องปอยได้รับเลือกเป็นตัวแทนของตำบลดอนกอก
เข้าประกวดธิดาไหมในเวทีนี้
ในงานเทศกาลไหมประจำปีของอำเภอนาโพ
แต่ต้องกลับมาเสียชีวิตซะก่อน
ก่อนจะขึ้นเวทีประกวดได้เพียงวันเดียว
ซึ่งเป็นครูผู้สอนน้องปอย
โพสต์คลิปคลิปหนึ่งนะฮะ
เป็นคลิประหว่างการฝึกซ้อมเดินแบบ
นี่ น้องปอยซ้อมเดินแบบ

ใช่ค่ะคือจริงจะขึ้นเวทีประกวดช่วงค่ำของวันเสาร์
แต่น้องมาเสียชีวิตรอยต่อระหว่างคืนวันศุกร์ต่อวันเสาร์
ใช่นะครับเพราะว่าคืนวันศุกร์เนี่ย
น้องเนี่ยไปเชียร์เพื่อน ใช่เพื่อนประกวดนางฟ้าจำแรงเป็นสาวประเภท
ใช่ฮะ ส่วนเธอเองจะประกวดธิดาไหม
ในคืนวันเสาร์ปรากฏว่าเสียชีวิตซะก่อน
นี่ก็เป็นคลิปที่เพื่อนบอกว่า
โอ้โหเศร้าเหลือเกินอะไรน้องเขาเหลือเกิน
แล้วก็รอยยิ้มแบบนี้เป็นรอยยิ้มใบหน้าที่สะสวย
ซึ่งถือว่าเป็นรอยยิ้มสุดท้ายนะฮะ
แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นการซ้อมรำอวยพร
ซึ่งน้องปอยรับหน้าที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนนาโพวิทยาคม
เพื่อแสดงบนเวทีในคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนด้วย
ก็จะเป็นคืนสุดท้ายของงานผ้าไหมนาโพด้วย
คือเธอได้รับหน้าที่ในงานเทศกาลไหมประจำอำเภอนาโพเยอะเลยนะ

ทั้งถือป้ายถือป้ายของตำบล นะฮะทั้งจะรำอวยพร

ทั้งเป็นตัวแทนของตำบลในการเข้าประกวดด้วย
ปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอซ้อมเนี่ยไม่ได้ทำเพราะเธอเสียชีวิตก่อนนะฮะ
แล้วก็ในคลิปเหล่านี้นะครับมีการระบุข้อความบอกว่า
เธอสวย ณัฐนิชา หดหู่เด้ เบิ่งแชทเคยคุยกัน ใจหายบ่เซา
จะเก็บเธอไว้ในความทรงจำบ้านนางงามนะฮะ
นี่ก็เป็นคลิปล่าสุดที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วสองรายนะ
เมื่อวานมีข่าวความคืบหน้าคือจับกลุ่มไปหนึ่งราย
วันนี้มีความคืบหน้าคือจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วสองราย
คือนายนัฐกิจบุญเหลือหรือว่าแก๊ปอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ

ได้ไปเที่ยวงานเทศกาลไหมนาโพกับกลุ่มเพื่อนหลายสิบคน
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาสชกต่อยกับกลุ่มเพื่อนของน้องปอย
หลังจากงานเลิกก็เลยรวมกลุ่มกันขับรถไล่ตาม
แล้วก็ไล่ยิงกับกลุ่มของผู้ตาย
และยังอ้างนะครับว่าเป็นการยิงขึ้นฟ้า
คือนายแก๊ปเขาสารภาพว่าเขายิง
แต่เขาบอกเป็นการยิงขึ้นฟ้า
เพื่อข่มขู่เท่านั้นไม่ได้เจาะจงยิงใคร
และปืนที่ใช้ก็เป็นปืนปากกาขนาดจุดสองสอง
ส่วนกระสุนที่ถูกน้องปอยเป็นขนาด เก้า มม ซึ่งเป็นคนละขนาดกัน
แล้วก็นายแก๊ปยังให้ข้อมูลอีกนะครับ
ว่าในกลุ่มที่ไปด้วยกันมีอาวุธปืนหลายคน

ใช่แล้วก็มากันแบบเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะสามสิบสี่สิบคันแบบนี้

ก็สารภาพบอกว่านายแก๊ปเป็นคนยิง
ค่ะ และสุดท้ายนายแก๊ปถูกจับตัว
แต่นายแก๊ปก็สาภาพว่าเป็นคนยิงแต่ยิงปืนขึ้นฟ้านะฮะ
แล้วก็อาวุธที่ใช้มันคนละกระสุนกัน

ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงในกลุ่มจะมีใครยิงอีกหรือเปล่า
เขาก็ไม่รู้เขาเปิดเผยข้อมูลให้ตำรวจแค่นี้นะครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจได้คุมตัวนายแก๊ป
ไปชี้จุดทิ้งปืนแล้วก็ตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
พบว่าเคยถูกจับในข้อหาฆ่าคนตายเมื่อตอนอายุ สิบเจ็ด ปี
เพิ่งจะพ้นโทษมาได้ไม่นานแต่ก็มาก่อเหตุอีกนะครับ
ทีนี้นายแก๊ปเนี่ยพาดพิงไปถึงใครตำรวจก็ต้องสาวต่อนะฮะ
ตำรวจสามารถตามรวบตัวผู้ก่อเหตุได้เพิ่มอีกหนึ่งคน
ก็คือนายธนวัฒน์แก้วบุษาหรือว่านายไก่
อายุก็แค่สิบเก้าปีเท่านั้นเองนะฮะ
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่มีนายแก๊ปนั่งซ้อนท้าย
ทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายไก่ไปตรวจค้นที่บ้าน
ก็พบเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ
ได้ยึดมาเพื่อส่งตรวจหาเขม่าวดินปืนด้วยนะครับ
ช่วงสายวันนี้ตำรวจสพจะได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพทั้งหมดสี่จุด
โดยนายแก๊ปถูกแจ้งเจ็ดข้อหานักส่วนนายไก่ถูกแจ้งสี่ข้อหา
ทางนี้เจ้าหน้าที่ได้คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
แล้วก็เตรียมส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำในช่วงบ่ายวันนี้
คดีนี้ก็ต้องพิสูจน์กันต่อเรื่องของกระสุนปืนที่ฆ่าน้องปอย
กับปืนที่นายแก๊ปอ้างว่าเขาใช้แค่ปืนจุดสองสองอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องดูกันต่อนะครับว่าจริงแล้ว
เป็นคมกระสุนจากปืนของนายแก๊ปหรือเปล่านะฮะ